ล่าสุดมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่จะนัดพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยหลังจากกลับจากการไปดูงานที่ญี่ปุ่นว่า

เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้เป็นอิสระต่อกัน
และจะไม่คุยนอกรอบนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติโดยตอนนี้ครับ
ซึ่งบิ๊กออสยอมรับว่าเป็นเรื่องยากนะครับที่จะเปลี่ยนตัว
หัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ยังมีโปรแกรมอีกห้านัด
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในปีนี้ครับ
กันที่เรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับ
คนนี้ดังสุดในวงการฟุตซอลครับเจ้าเตอร์ปานัทกิติพานุวงศ์
ตัวรุกด้านข้างวัย สิบแปด ปีนะครับที่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ที่ไทยรัฐทีวี
โดยเจ้าเตอร์นั้นยิงไป ห้า ประตูนะครับก็มีส่วนช่วยให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสอง
ล่าสุดครับก็ย้ายจากราชนาวีมาอยู่กับชนบุรีบลูเวฟแล้วด้วยสัญญา สอง ปีนะครับ
ก็จะรับเสื้อหมายเลข สิบสี่ มันมีความหมายกับเขาตรงที่ว่าตรงกับวันเกิดของเขาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
โดยเจ้าเต้ยครับกล่าวขอบคุณอาจารย์ภัยทูลบุญศรีหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมราชนาวีรวมถึงทุกๆคนนะครับ
ที่คอยสอนแล้วก็สนับสนุนเขามาและจะไม่ลืมว่ามีวันนี้ได้ก็เพราะราชนาวี
พร้อมกับตั้งเป้าพัฒนาตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จกับทีมชนบุรีบลูเวฟและทีมชาติไทยนะครับ
กันหน่อยวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงข่าวเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะครับ
ในช่วงของกีฬาเจ้าเตอร์และเจ้าเม็ดมูฮาเมด อุสมันมูซานะครับ
สองนักเตะดาวรุ่งฟุตซอลไทยเนี่ยจะมาสัมภาษณ์พิเศษกับเราด้วยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียครับ สองพันสิบเจ็ด ครับ
วันนี้ทีมซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมอันดับที่ หก ของศึกเจลีกในฤดูกาลที่แล้ว
และเป็นแชมป์สามสมัยนะครับของศึกเจลิกก็ลงฝึกซ้อมครั้งแรก
หลังจากเดินทางถึงประเทศไทยที่สนามบุญญาจินดาภายใต้การนำทีมมาของฮาจิเมะโมริยาสึ
อย่างเช่นโตชิฮิโรอาโอยามะกัปตันทีมมาซาโตคูโด
ซึ่งเป็นอดีตกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งย้ายมาจากแวนคูเวอร์ไวท์แคปและฮิโรกิมิซึโมโตะกองหลังนะครับ
ต้องการให้นักเตะนั้นมีสมาธิกับเกมมากที่สุดเพราะว่าต้องการคว้าแชมป์รายการนี้
ที่สนามสุพัชลาศัยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
แม้ว่าคู่แข่งนั้นจะแข็งแกร่งมากแต่ก็จะเอาชนะให้ได้
และมีการเปลี่ยนแปลงทีมน้อยมั่นใจว่าจะเป็นผู้ชนะ
หลังจากที่เก็บตัวและอุ่นเครื่องในไทยมาหลายนัด
รอบนี้จะแข่งขันกันหนึ่งนัดเท่านั้นครับจะหาผู้ชนะไป